มาถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ
ในพื้นที่กรุงเทพเพราะว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้
ร้านทำเบาะรถจักรยานยนต์ภายในซอยเอกชัยสามสิบสี่เขตจอมทองนะครับ
ซึ่งที่เกิดเหตุเป็นตึกแถวสูงสามชั้นปลูกติดกันสี่คูหา
โดยห้องที่เกิดเหตุเป็นร้านทำเบาะรถจักรยานยนต์
ชื่อร้านช้างร้านเบาะอยู่ภายในซอยเอกชัยสามสิบสี่แยกที่ห้า
ถนนเอกชัยเขตจอมทองกรุงเทพ
ต้นเพลิงนั้นเกิดขึ้นที่ชั้นลอยบริเวณด้านหลังของอาคารดังกล่าวนะครับ
โดยเป็นที่เก็บวัสดุอุปกรณ์จำพวกโฟมแล้วก็ผ้าหนัง
ซึ่งถือว่าเป็นวัสดุไวไฟอย่างดีนะครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงและอาสาสมัครบรรเทาสารภัย
เร่งต่อสายฉีดน้ำเพื่อสกัดกั้นเพลิง
ก็ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีเพลิงจึงสงบ
สอบถามผู้ที่พักอาศัยในห้องดังกล่าว
ชื่อว่านางสาวลำดวนสมบัติวงอายุ สี่สิบเจ็ด ปี

บอกว่าขณะที่พักอาศัยอยู่ด้านบนกับสามี
ได้ยินเสียงหมาที่เลี้ยงไว้เห่าเสียงดัง

ก็พบว่ามีแสงเพลิงเกิดขึ้นที่ชั้นลอย

แล้วก็อุ้มหมาที่เลี้ยงไว้หนีตายออกมานอกบ้าน

ด้านตำรวจโรงพักบางขุนเทียน
เจ้าของท้องที่นะครับก็สันนิษฐานสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรต่อจากนี้จะประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบหาสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ที่แท้จริงต่อไปนะครับ